เหตุการณ์ที่มีตำรวจถึงพันธุ์ตำรวจโทถูกยิง
นะฮะคุณผู้ชมล่าสุดก็ไปเค้นสอบน้องเขยซึ่งเป็นถึงดาบตำรวจนะฮะก็
สุดท้ายสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุยิงพี่เขยจริง
ปัญหาเรื่องของความขัดแย้งในครอบครัวที่สะสมมานานครับ
หลังจากที่ตำรวจภูทรอุ้มผางจังหวัดตากจับกลุ่มตัวดาบ
ตำรวจสุวรรณแสนวงอายุสี่สิบแปดปี
สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสี่ ค่ายพระเจ้าตาก
ก็จับกลุ่มได้ที่งานศพที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลอุ้มผาง
ก่อนที่หลังจากที่ไปก่อเหตุใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามม.
ยิงท้ายถอยของพันธบรวจโทอำนาจคุณยิ่งยงคุณยศยิ่ง
นะครับสารวัตรป้องกันและปราบรามตำรวจภูทรอุ้มผาง
บาดเจ็บสาหัสถึงขั้นโคม่า

เจ้าหน้าที่ก็ทำการสอบสวนดาบตำรวจสุวรรณตลอดทั้งวันทีเดียวครับ
สุดท้ายก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุยิงพี่เขยจริง
ซึ่งพี่เขยก็คือพันธุ์ตำรวจโทอำนาจนี่แหละครับ
โดยวันเกิดเหตุก็เข้าไปพบพี่เขยที่บ้าน
พบว่ากำลังหันหลังทำกับข้าวอยู่ในครัว
ก็เลยใช้ปืนที่พกไปจ่อยิงท้ายทอยเข้าไปหนึ่งนัด
ว่าพี่เขยจะเสียชีวิตจึงรีบออกจากบ้าน
ขับรถนำปืนไปทิ้งในครองหลังหมู่บ้าน
แล้วก็ทำทีไปอยู่ในงานศพเพื่ออำพรางตัวเองนะครับ
ส่วนปมแค้นจากเรื่องที่ครอบครัวนั้นมีปัญหากันมานานครับ
หลังที่รับสารภาพเองก็พาเจ้าหน้าที่ไปงมหาปืนที่ใช้ก่อเหตุ
พบเป็นปืนขนาดเก้ามมตามที่สารภาพเอาไว้
พนักงานสอบสวนจึงสั่งฟ้องดาบตำรวจสุวรรณทันทีสองข้อหา
คือใช้อาวุธทำร้ายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็พกพาอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน
ไปในทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็จะนำตัวส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดแม่ห้องศรจังหวัดแม่สอดในวันนี้นะครับ
เนื่องจากว่ากระสุนนั้นฝังในก้านสมองมีเลือดออกตลอดเวลา
ทำให้ต้องดูอาการชั่วโมงต่อชั่วโมงไม่สามารถผ่าตัดได้
ซึ่งญาติเองก็ทำเรื่องเตรียมส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจต่อไปนะครับ